พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะที่เราจะต้องคุยกันทุกวัน
ต้องรู้ทุกวันจริงก็คือจำนวนผู้ป่วย

ต้องเช็คแล้วประมาณแปดโมงเนี่ยต้องเช็คแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะตัวเลขเยอะมากนะคะ

ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายด้วยกันนะคะ
เอามาดูแยกแยะเกี่ยวกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันนี้กันหน่อยนะคะ
รายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ

ในเรือนจำหกร้อยสี่สิบเอ็ดรายด้วยกันนะคะ
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย
มันเพิ่มขึ้นวันละหมื่นอย่างต่ำเนี่ยนะคะ
มีแล้วเฉียดห้าแสนแล้วจะถึงห้าแสนแล้วนะคะสี่แสน

สถานการณ์ในพื้นที่สีแดงเข้มกันหน่อยนะคะ

นี่ยอดติดเชื้อในจังหวัดนิวไฮเหมือนกันค่ะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย
และเสียชีวิตเพิ่มสองราย
สมุทรสาครถึงแม้ไม่ได้จัดอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
แต่ตัวเลขสูงขึ้นเรื่อยค่ะ

รายมาจากการตรวจเชิงรุก สามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อที่มาจากการเข้าตรวจในโรงพยาบาล หกร้อยห้าสิบสอง รายนะคะ

นายเวียรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
หรือที่เราเรียกว่าผู้ว่าปูผู้ว่าปูเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะเตียงในศูนย์พักคอยคนสาคร
หากติดต่อผ่านโทรศัพท์หรือว่าไลน์ค่ะ

ต้องมีการติดต่อกลับจากทีมงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ผู้ว่าปูขอเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันธุ์
พิจารณาตัวเองออกจากการเป็นผู้ว่าไปเลย

ก็ไม่เหมาะกับการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไหนทั้งนั้นค่ะ
แหม ชาวสมุทรสาครคือถ้าป่วย
ต้องได้เตียงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ท่านผู้ว่าปูนี่ลงมาดูแลด้วยตัวเองอย่างจริงจังมาก
ท่านมีประสบการณ์จากที่ท่านเคยติดอะเนอะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้กันไปแล้วนี่นะคะ

ที่ผ่านมาเกือบครบสองสัปดาห์แล้ว
แต่กลายเป็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อกับพุ่งสวนทางขึ้นไป

วันนี้ล่าสุดสบคแถลงเจออีกเจ็ดคลัสเตอร์ใหม่ในห้าจังหวัดนะคะ
คลัสเตอร์ที่น่าห่วงมากที่สุดคือโรงงานแปรรูปไก่ที่เพชรบูรณ์
เจอผู้ติดเชื้อพุ่งทะลุ สามพัน คนแล้วนะคะ

ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
หรือสบค รายงานพบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่ม เจ็ด คลัสเตอร์ใน ห้า จังหวัด
ประกอบไปด้วยที่จังหวัดสมุทรสาครโรงงานอาหารแช่แข็งในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะ
ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเนี่ยสิบห้าราย
และที่บริษัทผักผลไม้พร้อมทานอยู่ในอำเภอเมืองมีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบ ราย
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการที่แคมป์ก่อสร้างอำเภอเมืองมีผู้ติดเชื้อห้าสิบสี่ราย
ที่โรงงานรองเท้าอยู่ในอำเภอเมืองพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเก้า ราย
กาญจนบุรีค่ะ โรงงานอาหารแช่แข็งอำเภอท่ามะกา พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ที่พัทธลุงโรงเรียนประถมศึกษาในอำเภอกงหลาพบผู้ติดเชื้อ สิบสี่ ราย
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีค่ะโรงมาโรงงานไม้ยางพารามีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสี่ รายนะคะ
ส่วนคลัสเตอร์ที่น่าห่วงที่สุดที่นี่เลยคุณผู้ชมปรากฏอยู่หน้าจอตรงนี้
พบผู้ติดเชื้อต่อเนื่องค่ะเป็นคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกด้วยวิธีแอนติเจนเทส
จากลูกจ้างทั้งหมด หกพันห้าร้อย คนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จนถึง สอง ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
พบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวจำนวน สองพันแปดร้อยห้า ราย
ส่วนแรงงานไทย สามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย โดยทางบริษัทได้กักตัวผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ
กักไว้ที่โรงพยาบาลสนามที่ตั้งขึ้นภายในบริษัทจำนวน สองพัน เตียง
แล้วก็จัดทำเพิ่มขึ้นอีกให้เพียงพอค่ะ
ส่วนทางด้านของนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
โรงงานแห่งนี้มีคนงานอยู่เนี่ยประมาณ หกพัน คน
ที่ผ่านมาก็มีการระวังป้องกันการติดเชื้อโควิดเป็นอย่างดี
คนงานของโรงงานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไปแล้ว
แต่ก็ยังเกิดการติดเชื้อตอนนี้กำลังสอบสวนโรคนะคะ
เพื่อหาสาเหตุ เบื้องต้นคาดว่าจะมีแรงงานต่างด้าว
ชาวเมียนมาที่ติดเชื้อมาจากพื้นที่สีแดง
แอบเข้ามาพักปะปนกับแคมป์คนงาน ก็เลยเกิดการระบาดขึ้น
ขณะที่คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดสั่งปิดแคมป์แรงงาน
ห้ามเข้าห้ามออกกักตัวแรงงานทั้งหมดสิบสี่วัน
ให้โรงงานหยุดกระบวนการผลิตสี่วันให้สามหมู่บ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบ
แคมป์แรงงานของบริษัทในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ
โดยการงดเข้าออกหมู่บ้านโดยไม่จำเป็น ตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงในชุมชน
ซึ่งก็ตรวจไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าราย พบผู้ติดเชื้อ สิบเก้า ราย
นอกจากนี้ก็เตรียมฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุรอบพื้นที่โรงงานด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อต่อไป ขณะที่นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร
รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยข้อมูลหลังมีการล็อกดาวน์
กรุงเทพมีประชากรประมาณแปดล้านคนเป็นประชากรแฝง สองจุดสี่หนึ่ง ล้านคน
คาดว่าหลังล็อกดาวน์ตอนนี้มีประชากรเดินทางจากกรุงเทพกลับไปภูมิลำเนาแล้วเนี่ยประมาณ ห้าแสน คน
กลุ่มนี้เดินทางออกไปเองจำนวนนี้น่าจะมีผู้ติดเชื้อออกไปด้วย
ทำให้หลายจังหวัดก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ หลังจากนี้ค่ะครับ